ไปซื้อเองซื้อในหมู่บ้านนี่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

ไปซื้อเองนี่คือคือคือหมายความว่า
ให้ใครไปซื้อหรือว่าไปซื้อ เอง ให้ ให้ให้ให้เขาไปซื้อ

ก็บอกว่าโอ้วันนี้ มันมันมันมีเรื่องเครียดในใจก็เลย